เวลาโดนแสงอะตัวซิลิโคนมันจะเรืองแสงออกมา โดยเฉพาะบางคนคือผิวบางอาจจะเป็นคนเนื้อจมูกน้อย ใช่ไหมคะคนเนื้อจมูกน้อยเวลาเราดึงขึ้นอะมันก็จะตึงมันก็จะใสมันก็เลยอาจจะทำให้เนี่ยมุมเนี้ยตกกระทบแสงเนี่ยมองเห็นสันของซิลิโคนได้ชัดเจน หรือสาเหครับ อ้อ อาเออ เออตุที่สองก็คือซิลิโคนอาจจะใหญ่ไปไหมใหญ่กว่าแท่งจมูกก็เลยทำให้เนื้อจมูกที่บางๆเวลาโดนแสงแดดอะมันมัน อาครับ

ถ้าทำแล้วมั่นใจมันไม่มีผิด จริง

วิธีการดูแลตัวเอง

มันมีหลากหลายมากเพราะฉะนั้นใครอยากทำ

ฉันคิดว่าอันนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาเพิ่งทำแรก
เพราะว่ามันยังไม่ได้แบบยุบมากแล้วมันก็ยังมีอาการอยู่

เป็นผู้หญิงอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้เงินนะจ๊ะ